ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านกาแฟในปั๊มน้ำมันที่ศรีราชาชนบุรีเมื่อวานนี้
ที่ต้องบอกว่าอุกอาจเหลือเกินนะนะนี่วันนี้มีความคืบหน้าแล้วนะฮะ
ที่มีพนักงานหนุ่มของร้านเนี่ยทำงานอยู่นะครับในร้านก็มีคนอื่นอยู่ด้วยนะ
ลูกคงลูกค้าก็มีแล้วก็มีผู้ชายสองคนนะเสื้อดำกับเสื้อลายมาด้วยกันเนี่ย
รุมต่อยรุมเตะไม่ยั้งเลยผู้หญิงคนหนึ่งพยายามเข้ามาห้าม
โดนไปด้วยเลย โดนไปด้วยก่อนที่สองคนนี้จะหนีไปนี่ฮะ
โอ้โหผู้หญิงยังโดน คือตามข่าวเมื่อวานเนี่ยน้องผู้ชายเขาบอก
เขาก็ไม่รู้จักสองคนนี้นะเขาก็ยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่วันนี้ชัดเจนแล้วนะฮะคือตกลงแล้วเนี่ย
สองคนนี้ที่มาทำร้ายเขาเนี่ยเกิดจากเรื่องความหึงหวงค่ะนะฮะ
ส่วนน้องผู้ชายที่ถูกทำร้ายบอกว่าผู้ชายสองคนนี้เขาคงเข้าใจผิดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยชื่อนายทรงชัยอายุยี่สิบสามปี
เป็นพนักงานฝึกงานของร้านกาแฟแห่งนี้ นี่ฮะร่องรอยบาดแผลที่ถูกทำร้ายนะครับ
วันนี้เราไปคุยด้วยนะครับ คือนายทรงชัยเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คือเขาก็ไปแจ้งความแล้วที่สพบวินวันนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปที่ร้านกาแฟนะครับ
ร้านยังเปิดปกติ นายทรงชัยบอกว่ามีร่องรอยฟกช้ำนะตามตัว
แขนข้างซ้ายข้อมือนิ้วมือด้านขวาศีรษะนี่บวมช้ำอีกสองจุด
โดยบอกว่าตัวเขาเนี่ยเพิ่งย้ายมาจากเชียงรายมาอยู่กับพี่ชายที่ชนบุรี
มาทำงานที่ร้านกาแฟที่เกิดเหตุทำงานได้สี่เดือนแล้ว
ตอนนี้เป็นพนักงานฝึกงานของร้านอยู่นะครับ
ไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นอะไรกับคนก่อเหตุแต่ยอมรับว่ารู้จักกับหนึ่งในสอง
ในสองคนเนี่ยรู้จักตอนเกิดเหตุตอนนั้นกำลังยืนล้างมือที่อ่างล้างมืออยู่
ผู้ชายคนที่เข้ามาคนแรกเนี่ยมาต่อยที่หน้าก่อนหนึ่งครั้งจนตัวเขาล้มลง
คนที่สองตามเข้ามามารุมอีกแล้วพูดขู่ด้วยว่ายิงให้ตายเลยดีไหม
ซึ่งตอนนั้นเขาบอกเขาก็ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นไปดูว่าใครเป็นคนพูด
ตอนนั้นก็ก้มหน้าอย่างเดียวหลบหมัดอยู่
ส่วนปมเหตุเนี่ยคาดว่ามาจากเรื่องความเข้าใจผิดจากการหึงหวง
ร่องรอยต่างเนี่ยฮะเต็มตัวเลย
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นพนักงานฝึกหัดของร้าน
แล้วจะมีผู้จัดการสาขาคนหนึ่งเป็นผู้หญิง
ซึ่งก็คือคนที่เข้ามาห้ามนั่นแหละแล้วก็ถูกตบไปด้วย
พูดคุยหรือว่าทักแชทไปคุยงานเนี่ย
ก็เลยหาว่าเขาเนี่ยไปจีบพี่ที่เป็นผู้จัดการของร้าน
แล้วตอนกระทืบก็มีแบบมีข่มขู่ด้วยครับผม
เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งน่าจะเป็นแฟนของเขาครับ

น้องกำลังหันล้างมือค่ะแต่ว่าเราก็หันไปไม่ทันว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง
แล้วก็บอกว่าเออเขามาทำไมอะไรอย่างนี้
เขาก็บุกต่อยน้องทันทีเลยคือเราคือเราตั้งตัวไม่ทันนะคะ
น่าจะเกิดความเข้าใจผิดกับน้องอะไรประมาณนี้
โดยที่ไม่ได้ถามสาเหตุหรือปัญหาอะไรมากมาย
ของเขาอันนี้เราก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่า มันมันก็ไม่ใช่ที่มาบุกทำร้ายกัน
แล้วก็แบบไม่ถามอะไรเลยจะประมาณนี้ค่ะไม่ถูกต้องค่ะ
นี่เป็นร้านกาแฟที่อยู่ในปั๊มนะฮะค่ะลุงของน้องผู้เสียหายผู้ชายที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ชื่อนายสมนึกอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเขาเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันนะครับ
และเป็นเจ้าของร้านกาแฟร้านนี้ด้วย นี่บอกไม่ยอมนะฮะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
สำหรับคนที่เข้ามาทำร้ายหลานชายเขาเนี่ยแล้วไม่ใช่แค่เรื่องของหลานชายเท่านั้น
สมมุติว่าเป็นพวกมา จี้มาปล้นมาก่อเหตุร้ายแรงอย่างอื่นเนี่ยมันไม่ยิ่งกว่านี้เหรอ
เข้ามาแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลย
มันรับไม่ได้ว่าการที่เข้ามาทำร้ายในคนของเราในที่ทำในร้านค้าเราอะไรแบบนี้
มันยอมรับไม่ได้ถ้ามันทะเลาะกันข้างนอกหรืออะไรมันยังพอทน
แต่เข้าไปในที่ คือจะพูดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเลยที่ส่วนตัวเลยตรงเนี้ยหลังเคาน์เตอร์ ใช่ไหม
ถ้าเขาเข้าไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาคือใครแล้วถ้าเขามาจี้มาป้นทำไง
คนที่เป็นแฟนเขาเนี่ยเขาเป็นคนมีมนุษย์สัมพันธ์ดีอะ
แบบนี้ผมก็ถือเรื่องธรรมดาแต่เรื่องส่วนตัวทางบ้านอะไร
เราไม่รับรู้เราไม่รู้
ถูกไหมมาทำแบบนี้คือมันก็ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องแน่นอน คือกฎหมายต้องจัดการให้ผม
ถึงจะถูกไหมคือ ให้คนชั่วมีที่ยืนมันนี่ค่ะ
หลานเจ้าของร้านน้ำมันร้านเจ้าของร้านกาแฟ
ถูกต้องโอ้โหทีนี้มาช่วงบ่ายค่ะที่สพบ
นอำเภอศรีราชาชนบุรีผู้ต้องหาสองคน
ไปมอบตัวเรียบร้อยแล้วนะคะนายเอกรินโต๊ะหาดอายุยี่สิบ
และนายวิสรุธโต๊ะหาดอายุ๒๕
เป็นพี่น้องกัน พี่น้องกันลองฟังเสียงค่ะ เอาพี่น้องนะฮะ
โทรศัพท์เขาของเมียผมอะแล้วเจอแชทครับครับ
แล้วผมก็เลยไปหาเขาที่อเมซอน
อ่าครับแล้วก็ไปถามเขา แล้วเขาก็ตอบว่าไม่มีอะไรเขียนผิดอะไรอย่างนี้ครับ
อืมอ่า แล้วผมก็โมโหก็เลยทำร้ายร่างกายเขาครับ
ผมเห็นพี่ผมหาว่าพี่โดนทำร้ายผมลงไป
นี่นายเอกรินคนที่เป็นพี่บอกว่าก็หึงหวงไปเห็นในกลุ่มไลน์ของร้านกาแฟค่ะ
เป็นไลน์กลุ่มนะคะไม่ใช่ไลน์ส่วนตัวนะคะ
เห็นเขาคุยกันในไลน์กลุ่มแล้วหึงห่วงโอ้โหแต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บค่ะ